วิรกรรมที่เขาแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลของมนุษย์ยายแห่งนครพนม

คือมีหลากหลายวิรากรรมนะแต่ชาวบ้านบอกว่าไม่อยากจะยุ่งแล้ว
ใช่แล้วยายเป็นแบบนี้ประจำเลย
มีอะไรทั้งเครื่องมีดทั้งปลาต้นไม้

เดี๋ยวให้ดูกันก่อนค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
มันเป็นคนอันตรายนะเนี่ย อุ้ยโยนมีดเลยอะ พอแล้วพอแล้ว
อุ้ยอุ้ยดูดิ

โอ้โหคือ
จริงคุณยายท่านนี้เคยก่อวิรกรรมไว้เยอะนะ
ตกเป็นข่าวก็บ่อยนะจนชาวบ้านบอกว่าไม่อยากจะยุ่งกับแก
แต่ดันมาช่วงสงกรานช่วงล่าสุดคนเขาเล่นน้ำกันอยู่ดี
คราวนี้คุณยายถึงขนาดปามีดนะคุณ

เออแล้วคือปลามีดสองเล่มมาเห็นไหมพอปลามาอีกฝั่งนึง

เมื่อกี้ได้ยินเสียงแก๊งมีดตกพื้น
แล้วก็พี่ผู้ชายเอาเท้าเขียวออกไปนะฮะ
โอ้โหนี่แล้วก็ตะโกนบอกว่าอะไรนะบุคคลอันตรายบุคคลอันตรายใช่ไหม
คนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่ายายเป็นแบบนี้นะ

เขาบอกมีผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา
แล้วยายแกเอาก้อนอิดไปปลาใส่

ผู้ชายคนนั้นก็เลยโมโหแล้วก็ต่อว่ายายกันไปสิ
ยายแกก็ยั้วไงไปเจอคำพูดจี๊ดใจว่า

พอยายคว่างมีดมาใส่ปุ๊บยายโวยวายชาวบ้าน
สาดน้ำไปใส่พอน้ำโดนยายยายก็ไปเอาต้นไม้มาโยน
มันเหมือนกับมันไม่มีใครยอมใครเหมือนกันนะคุณ

จนมีเหตุปลามีดปลาอะไรกันแบบนี้แหละฮะ
มันอันตรายนะถ้าเกิดว่าปามีดมา
มาโดนหัวใครเข้าเนี่ยเดี๋ยวมันจะมันจะไปอีกเรื่องหนึ่งเลยนะคุณผู้ชม
ชาวบ้านเขาบอกว่ายายคนนี้มนุษย์ยายยายมหาภัยเนี่ย
โอ้โหวีรกรรมเขาเยอะจริง
คือถ้าเกิดว่าย้อนไปตอนปีหกห้าปีที่แล้วนะ

คือยายเนี่ยเขาไปทำลายเหมือนกับทำลายทรัพย์สินทางราชการ

ตรงด่านท่าเทียบเรือไทยลาวเทศบาลนครพนม
คือจริงบ้านของคุณยายอยู่ใกล้เลยนะคุณ

บ้านคุณยายก็อยู่ตรงท่าเรือข้ามฝากนครพนม
แขวงคำม่วนพื้นที่เทศบาลนครพนมเนี่ยแหละฮะ
แล้วคุณยายแกก็ไปป่วนที่สำนักงาน
คุณยานี่แกไปฉีกอะไรไม่รู้เนี่ย
ที่สำนักงานของด่านท่าเทียบเรือไทยลาวเทศบาลนครพนม
จนเป็นเรื่องเป็นราวเถียงกับตำรวจแบบนี้ที่มาระงับเหตุนะฮะ
คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์เก่าเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีหกห้าหน่อยฮะ
โอ้โหนี่ฮะเป็นเหตุการณ์ สิบห้า พฤศจิกายน หกห้า นะครับ
ที่ด่านท่าเทียบเรือไทยลาวเทศบาลนครพนม
พอมาทำลายทรัพย์สินแบบนี้แล้วคุณ
นายกเทศมนตรีเทศบาลนครพนมเอาเรื่อง

แต่ว่าท่านนายกเทศมนตรีเอาเรื่องนะฮะ
แจ้งความไว้ที่สพเมืองนครพนม
ปรากฏวันที่สิบแปดพฤศจิกายนหกห้าเนี่ย
ยายก็ไปขึ้นโรงพักที่สพเมืองนครพนม
แต่ยายขับรถชนรถตำรวจรถตาโล่ของตำรวจเสียหาย

ตำรวจที่ยายเรียกว่าเป็นลูกทุกคนนะลูกกูทุกคนนะนะ
นะครับก็เป็นวิรากรรมต่างนานาบางส่วนเท่านั้นเองนะ
ยังไม่เกี่ยวกับวิรากรรมที่ไปทะเลาะกับชาวบ้านเล็กน้อยอีก
ไม่ว่าจะเป็นเราก็มีคลิปอีกนะสาดน้ำใส่ชาวบ้านเนี่ย
ด่าท่อกับชาวบ้านนี่เดี๋ยวสาดแล้วเดี๋ยวสาดแล้วสาดน้ำเนี่ยนะฮะ
ค่ะเนี่ยพอเห็นคลิปต่างนี้เอาจริงนะ
พอเราไปคุยกับชาวบ้านชาวบ้านเขาสายหัว
เขาบอกเลยบอกว่าเอาจริงยายน่ะ คนแถวนี้เขาเอือมระอากันไปหมดแล้ว
เรียกว่ามนุษย์ยายป่วนเมืองเลยถามชาวบ้านเหมือนกันไงว่า
อ้าวแล้วทำไมไม่เห็นมีใครไปแจ้งความดำเนินคดีล่ะ
บอกโอ๊ยก็โอ้ยนี่สาดน้ำแล้ว
ครอบครัวยายเหมือนกับว่ารู้กฎหมายแล้วก็เป็นคนมีฐานะด้วย
ชาวบ้านบอกว่าเอาตรงนะพวกเราก็ไม่ได้อยากจะมีปัญหาอะไรหรอก
ลองฟังชาวบ้านค่ะ แกมาแกก็หาเรื่องครับผมหาเรื่องก่อนหาเรื่องด่าคนแกก็เดินไปเดินมาหาหาเรื่องด่าคนพอได้แล้วแกก็ด่าเขานี่แกด่าคนนี้แกก็ด่ากาดไปหมด
อืมเป็นอย่างนี้มานานแค่ไหนอืม อย่างนี้มาเป็นปีสองปีแล้วครับ ครับผมเหมือนกันไอ้นิโกเดี๋ยวกูจะเอามึงติดคุกอย่างนั้นอย่างนี้มึงจะฆ่ากูอย่างนั้นอย่างนี้ใครจะไปฆ่าแกครับผม แล้วมีแต่ทะเลาะกันธรรมดาทุกวันทุกวันนี้ผมเห็นแกนี่ผมต้องวิ่งไปหลบ พวกผมอย่างนี้ไงพวกผมต้องหลบแกนะครับ มาทำหากินอย่างนี้มันไม่ได้นะครับ ครับ อืม แล้วพวกพี่เคยได้เอ่อร้องไปทางหน่วยงานอะไรไหมฮะ ร้องไปก็ไปเดินครับ ถึงขั้นตำรวจเอาพวกผมขึ้นโรงพักยังมี ไปสู้คดีความกันนี่คดีความกับ อืม
ผมก็ยังไม่จบเลยแค่นี้ครับพวกผมเป็นสิบสิบคดีครับ เออเนี่ยมันก็มีที่เป็นคดีไปแล้วนะคว้างหงคว้างหินอะไรแบบนี้นะฮะ
เกือบจะถึงแก่ทำร้ายร่างกายกันนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ถามตำรวจที่สพเมืองนครพนมหน่อยทำยังไงต่อล่ะทีนี้
ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานค่ะ

ดำเนินหลายคดีเลยแหละคุณผู้ชม
แล้วหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการทำลายทรัพย์สินราชการ
ที่มีทั้งอะไรนะไปฉีกบอลแล้วก็ไปขับรถชนตำรวจเอ่อ
ถอยรถชนตำรวจเนี่ยนะคะ เนี่ยก็เดี๋ยวตอนนี้ค่ะจะต้องประสานนักจิตวิทยาด้วยนะ ใช่ฮะ
แล้วก็ประสานทางโรงพยาบาลจิตเวชนครพนมราชนครินทร์
ให้มาดูแลต่อไปหลังจากนี้ด้วย
เพราะว่าตรงด่านท่าเทียบเรือตรงนี้มีคนไปคนมาเยอะแต่ดัน

ใช่ฮะมันก็จะมีปัญหาบ่อยครั้งนะ
เรื่องนี้เราก็นำเสนอข่าวบ่อยนะ
ชาวบ้านเขาก็เบื่อหน่ายเหมือนกันนะครับ
อยากให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลคุณยายหน่อยนะฮะ